ถึงเรื่องของผักแล้วเนี่ยหลายคนชอบทานผัก

โดยเฉพาะผักปลอดสารพิษ
จะพาไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีหน่อยนะคะ
พาไปเลือกผลผลิตปลอดสารพิษแบบอร่อยดีมีประโยชน์กัน
ค่ะ คุณมาดูนี่มันแบบพืชผักเป็นสวนผักปลอดสารพิษ
ที่เขาว่ากันว่าราคาถูกด้วย
มาที่สวนเกษตรอินทรีย์บ้านเขาไม้แก้วนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้ว
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ครับ
สวนการเกษตรแห่งนี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเขามีงานทำ
มีรายได้แล้วก็เก็บพืชผักไปรับประทานได้เพื่อเลี้ยงชีพด้วยนะคะ
นี่คือคุณสุนทรคมคายเป็นหัวหน้าศูนย์เกษตรอินทรีย์เขาไม้แก้ว
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเนี่ยแหละบอกว่าผักผลไม้พืชผลผลไม้เนี่ยนะเป็นเขาปลูกเป็นแบบปลูกเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผลผลิตจะถูกส่งขายให้กับโรงพยาบาลกบินบุรีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
และตลาดนัดสีเขียวในพื้นที่อีกหลากหลายแห่งนะคะ
ซึ่งพืชผักที่สวนแห่งนี้มีมากมายหลากหลายชนิด
ไม่ว่าจะเป็นฟักทองกะหล่ำปลี ผักบุ้งจีนคะน้าและผักกาดเป็นต้น
จริงก็คือไม่ใช่ผักกาดเป็นหัวแต่เป็นผักกาดเป็นต้น
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผักกาดเป็นหัวแล้วถูกแล้ว
แค่มีคำว่าเป็นต้นทิ้งท้าย ค่ะก็คือจริงมีหลากหลายอย่างเนาะ
แล้วนอกจากนี้นะผลผลิตที่สวนเนี่ยเขาจะมีราคาถูกกว่าตามท้องตลาดทั่วไป
อย่างผักกะหล่ำปลีเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาท
บาทเนี่ยถ้าไปดูตลาดก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่ได้ปลอดสารพิษ
แต่อันนี้เป็นแบบปลูกแบบเกษตรอินทรีย์กิโลกรัมละสี่สิบถือว่าถูกนะคะ
ผักสลัดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคณะกิโลกรัมละห้าสิบบาทคุณ
คือคณะบางคนเขาบอกว่าแบบมันปลูกแบบปลอดสารยากเพราะใบอะมันจะเป็นรู ง่ายมันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่ที่นี่เขาปลูกแบบปลอดสารพิษคือวิธีการไล่แมลงมันก็จะมีแหละแบบอินซี
อย่างเช่นใช้น้ำสะเดาอะไรอย่างนี้ฉีดพ่นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ใครชอบทานผักสดปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถมาแวะซื้อได้ที่หน้าสวนเลยนะ
สวนเกษตรอินทรีย์บ้านเขาไม้แก้วจังหวัดปราจีนบุรีนะจ๊ะ
ช่วงนี้หน้าหนาวผักก็จะสวยหน่อยนะคะแต่ก็มีราคาสูงนิดนะบางพื้นที่นะคะก็
เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างค่ะทิ้งไว้ให้แล้วสำหรับใครสนใจไปแถวนั้นก็แวะเวียนไปดูไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
ยอดเลยผักเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง